ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาว
สวัสดีค่ะ ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคาค่ะ
สู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่บ้านคนรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง วัน ศุกร์สุดสัปดาห์นี้บางครอบครัวก็อาจจะแบบว่าโอ๊ยหยุดยาวไปเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่าง เป็นไงคะ

ใช่เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันรัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นวันหยุดของหลายๆคน
แต่ว่ารายการของเราเนี่ยไม่หยุดค่ะ
นำเสนอความแซ่บนะคะแบบทุกวันสถานเหมือนเดิมเลยนะคะ
แล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์ด้วยนะ ก็คือแซ่บซอกแซ่บ
นี่ให้มันครบเครื่องครบรสกันไปเลย
ค่ะถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ชายในฝันในวันนี้
น้องโรน เอ เอฟ ค่ะโหจะมาตอบทุกคำถามเลยนะ
ที่ไขข้องข้องใจไม่ว่าจะเรื่องความรักเรื่องการดูแลหุ่น
โอ้โหสำคัญเลยหลายอย่างเลยเห็นเข้ามาในวงการนี้เจ็ดแปดปีแล้วนะ
จริงเห็นแล้วเนี่ยน้ำหมากกระจายตลอดเลย
อยากจะรู้เคล็ดลับหุ่นเป๊ะของเขาด้วย
อันนี้ต้องถามเลยนะคะ แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ

ไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ
กินข้าวหรือยังหิวกินอะไรดีขาหมูเหรอ?

วางเลยวางเลยวางเลย วางให้แล้ว

นี่อยู่จิกเขานะทำอะไรกลับบ้านกี่โมง
กินอะไรกินอยู่กับใคร
มันจิกเยอะแยะสารพัดแบบนี้
กลัวเขาลืมไงก็ต้องเตือนก่อนอยากจะเตือนเขา
พีชก็เลยอยากจะเตือนพี่กาวอยู่นี่แหละค่ะ

ใครที่มีการแบบนี้นะคะ ติดตามวันนี้เลยค่ะกับช่วงประเด็นประจันบาน

บาน ดอก

เยอะเลยเออพฤติ

ด้วยแบบคือพอเราเป็นคนใจเย็นแล้วเราไปอยู่คนร้อนๆด้วย

ก็พวกขี้งอนเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
รู้สึกว่าเราก็อยากมีชีวิตอิสระนะผู้ชาย
ก็ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างบางทีเราไม่ได้ไปหาใครหรอกอะไรเงี้ย
เอาใจยากหน่อยครับคือต้องตามใจเยอะครับ
เราต้องคอยตามนู่นตามนี่ครับ
ต้องตามของให้ตามในสิ่งที่เขาอยากได้ตลอดเวลาครับ

โอ้โหมาทุกรูปแบบเลย
ไม่ว่าจะเป็นขี้งอนเจ้าชู้โวยวายสารพัดพฤติกรรม
แต่ก็ต้องขอบคุณนะที่แบบว่าข้อมูลแนะนำดีๆแบบนี้

บางทีนะเราคุณผู้หญิงคะคือเรารู้แหละว่าความเป็นผู้หญิงมันก็จะมีนิสัยของความเป็นผู้หญิงอยู่
เพราะฉะนั้นดูรายการนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายแค่ลองดูตัวเองก่อน
อะไรที่มันปรับเปลี่ยนได้ก็แบบว่าปรับเปลี่ยนจากที่เป็นอยู่ไม่ได้ให้เลิก
แต่น้อยลงทำตัวให้มันแบบเป็นงานอะ
แล้วมีอะไรที่แบบว่าแบบไม่ควรทำไหม?
มีอะไรห้าข้อเลยนะคะ
ข้อแรกเลยอย่าเล่นเกมลองใจ

สมมุตินะไอจ้างให้แบบไม่ต้องจ้างหรอก
แค่เพื่อนเนี่ยเพื่อนสนิทลองโทรไปซิลองแกลองใช้เบอร์แกโทรไปหาเขาซิ
ฉันอยากรู้ว่าเขาจะคุยกับแกหรือเปล่า
ถ้าสมมุติลองกลับกันลองคิดดูสิว่ามีคนให้มาลองใจคุณอย่างนี้
แต่มันจะรู้สึกแบบ มัน

มันเสียใจแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่สนุกอะไม่ชอบแบบไม่เอาแล้วแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาบอกว่าอย่าอารมณ์แปรปรวนเหมือนเรามีประจำเดือน

เดือนหนึ่งสามารถแปรปรวนได้ช่วงหนึ่ง
ริงๆเพราะว่าเวลาแบบว่าอารมณ์แปรปรวนเนี่ยคือ ค่ะ
พื้นฐานของอารมณ์สองคนนี่มันก็ต่างกันอยู่แล้วไหม
บางคู่ก็คืออาจจะทนได้ปรับตัวเข้าหากันได้
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องรองรับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ทุก ห้า นาทีอย่างเงี้ยมันไม่โอเคป่ะ
เอออย่าอารมณ์แปรปวนขึ้นลงขึ้นลงนะคะ

บอกเลิกทุกครั้งที่ทะเลาะกัน

คือรู้แหละว่าบางทีบอกเลิกไปเพื่อจุดประสงค์ให้เขามาง้อ

ไว้แบบคุณตัดสินใจที่จะเลิกจริง

งอนเป็นพลังช้างสาร คืองอนพำเพื่อง

โอ้ยเหวี่ยงอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันยิ่งกว่าแบบ ไม่น่ารักอะ
แล้วถ้าเกิดอยู่ต่อหน้าครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยนะ
มันดูแบบไม่ดีเลยนะมันดูแย่คะแนนแบบเสียไปเลยนะ
ข้อสุดท้ายค่ะสามคำสั้นๆเลยนะคะว่า

ก็อย่าทนอยู่กับปัญหาไงคะอย่างแบบว่าอึดอัดอะไรอย่างนี้
คือเหมือนทุกข้อที่เราพูดมานะถ้าไม่พูดคุยกันถึงปัญหาที่เจอเนี่ยนะ
มันก็บั่นทอนจิตใจกันเปล่าๆถูกไหม เหมือนเก็บเก็บเก็บเก็บเก็บ
คือทุกอย่างเนี่ยถ้ามันแบบว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ก็อย่าทนอยู่
แค่นี้เองสั้นได้ใจความเลยค่ะเอาล่ะเนาะ
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันโดนมากมากนะจริงแล้วเนี่ย
เราก็ควรที่จะทำตัวดีนะถ้าเกิดว่าเราทำตัวไม่ดีมันก็ไม่เลิศนะ
แน่นอนค่ะแต่ที่เราพูดกันไปเนี่ยนะคะมันก็เป็นแค่คำแนะนำเท่านั้น
ถ้าจะให้ work นะคะคุณผู้ชมต้องแบบว่าลองนำไปปรับใช้ดู
หัดลองฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักขึ้น
และทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยไปได้อย่างราบรื่นด้วย
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดของขวัญให้เลยพูดดีขนาดนี้
ผู้ชายไง ผู้ชายในฝัน
รอเลยเขามารอแล้วน่ารักด้วยปลื้มปิ่ม
ยิ้มน่ารักเนอะ ยิ้มน่ารักมากเลย